ส่วนข่าววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู

เวลาเราไปติดต่อราชการ

เพราะว่าใช้เวลานานคนเยอะ

เล่นมือถือบ้างนอนหลับบ้างอะไรต่าง

แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ที่นี่นะคุณผู้ชม
รับรองว่าคุณจะไม่เบื่ออีกต่อไป
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เขามีภาพวาดสามมิติแบบนี้นั่นเอง

คนที่เขามีธุระจริงเขาก็ไปกันเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าไปแล้วเนี่ยจะหายเบื่อเพราะว่า
ที่ว่าการอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิษฐ์
เขามีไอเดียดีที่ทำขึ้น
เพื่อที่จะลดความเคร่งเครียดของสถานที่ราชการไงคุณค่ะ
สร้างความใกล้ชิดกับประชาชน
และประชาสัมพันธ์สถานที่สำคัญในพื้นที่ในจังหวัดด้วย
จึงได้ให้นางสาวสิริรัตน์ชุ่มเย็นนักศึกษา
มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่
มาออกแบบวาดภาพสามมิติสวยแบบนี้ให้นั่นเองค่ะ

ที่ว่าการอำเภอทองแสนขันเนี่ยนะครับก็ได้มีความสุข
นะมาอำเภอเนี่ยต้องมีความสุขนะทาง นายอำเภอทองแสนขันนะครับ
เราจึงได้ พยายามที่จะปรับภาพลักษณ์ของที่ว่าการอำเภอใหม่
โดย มีการวาดภาพสามมิติก็เป็นจุดที่จะให้ ประชาชน
ที่มารับบริการได้มาถ่ายภาพไว้
นี่เห็นไหมนายอำเภอออกมาการันตีด้วยตัวเอง
อยากให้ประชาชนทุกคนมีความสุขนะคะซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนมีความสุขมากเลย
ประชาชนที่มาใช้บริการก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคัก
ระหว่างที่นั่งรอคิวก็เลยทำให้บรรยากาศบนที่ว่าการอำเภอ
เป็นไปด้วยความคลื้นเครงมากยิ่งขึ้นไม่น่าเบื่อไม่ง่วงเหงาหาวนอน
และที่สำคัญคือท่านในอำเภอเนี่ยนะ โอ้โหลงทุนมาก

ถ่ายภาพด้วยตัวเองทำภาพประกอบไปจัดท่งจัดท่าทางให้กับประชาชนที่มาถ่ายรูป
จะได้รู้ว่ามุมนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรยังไงแล้วจะต้องโพสต์ต้องแอคชั่นขนาดไหนอะไรประมาณนี้

นี่ก็จะเป็นเหมือนสะพานไม้ใช่ไหมเวลาเราถ่ายเราก็ต้องทำเหมือนจะล้มอะ
ข้างล่างมันเป็นเหวเป็นหลุมลึกอะนะ
โดนกอลิล่าจับอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นแบบว่าไดโนเสาร์นะคะน่ารักดี
ก็จริงยังไม่เคยเห็นสถานที่ราชการนะที่ทำออกมาในรูปแบบนี้
ปกติเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างถึงจะทำขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเอกชน

แต่เนี่ยเป็นหน่วยงานราชการซึ่งน่าชื่นชมเหมือนกันนะคะคุณ
เป็นไอเดียเก๋ที่ทำให้ประชาชนมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่ก็ฝากเตือนคุณผู้ชมแล้วก็ประชาชนนะครับที่ไปที่ที่ว่าการอำเภอที่นี่นะครับ
อย่ามัวแต่ไปถ่ายรูปเซลฟี่จน เพลิน จนจะลืมคิว ที่จับเอาไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาตามนะ มามา มามาทำบัตรประชาชนได้แล้วมัวแต่ถ่ายรูป ลืมคิว ค่ะ เอ อ

แต่ยังไงก็ยังคงเป็นสถานที่ราชการก็ต้องเคารพด้วยนะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ระวังระวัง เอาล่ะแหม แต่เช้าเลยนะเออ